ว่าได้มีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยคนที่สองที่ก่อ
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดหลายจุดในภาคใต้
เฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตในขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

หลังจากประชุมกับหลังประการประชุมนะครับ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

ขณะนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานพบผู้กระทำผิด
ในเหตุการณ์ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ไม่ต่ำกว่า สิบ คน
พร้อมมั่นใจตำรวจจะสามารถจับผู้ก่อเหตุได้อย่างแน่นอน
พร้อมระบุว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่ที่อำเภอหัวหิน
ไม่ต่ำกว่าสองลายนะครับ
แต่ก็ต้องรอรวบรวมหลักฐานให้มันชัดเจนนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องผู้บาดเจ็บ
ท่านท่านเป็นชาวต่างประเทศซะหลายคน
ในขณะที่พันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ออกหมายจับผู้ต้องสงสัยคนที่๒
เชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่จังหวัดภูเก็ต
และยังคงทำการตรวจสอบบุคคลในหลายพื้นที่
รวมถึงเหตุการณ์ในหลายจังหวัดเพื่อหาความเชื่อมโยง
และยืนยันว่าตราบใดที่ยังไม่มีความเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มก่อการร้าย
ก็ยังคงยืนยันว่าเป็นการก่อวินาศกรรมเฉพาะพื้นที่
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคน
ระบุว่าการที่ทางการไทยปฏิเสธความเชื่อมโยง
กับกลุ่มก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้

เพราะว่าถ้ายอมรับก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ
และความมั่นคงอย่างรุนแรงครับ